ไปดูกันต่อสำหรับกรณีเรื่องของเหตุ
ชิงทองที่ลพบุรีกันหน่อยถึงแม้ว่าตอนนี้นายประสิทธิชัยหรือว่าผอ.ค่ะกอล์ฟหรือนายกอล์ฟหรือแล้วแต่คนจะเรียกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว หลายคนก็ คือจะพูดยังไงดีล่ะพูดถึงครอบครัวของนายกอล์ฟนี่แหละว่า แล้วครอบครัวเขามีความเป็นอยู่ยัง อืมค่ะ
กันแล้วครูปอยเนี่ยออกจากโรงเรียนแล้วที่ตัวเองสอนหนังสืออยู่
บอกว่าไม่ไหวแล้วขอขอไปทำใจหน่อย
เพราะว่าถูกตำหนิถูกต่อว่าเยอะว่า
แล้วครูปอยภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย
รู้ไหม ว่าสามีตัวเองไปก่อเหตุนี้
คือไม่ได้หมายความว่าไปรู้เห็นเป็นใจให้เขาไปก่อเหตุนะ
แต่พอเขาไปก่อเหตุแล้วเนี่ยรู้หรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่จับนายประสิทธิชัยได้
วันแรกตำรวจนำตัวไปอยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี

ตำรวจเชิญตัวภรรยาของนายประสิทธิชัย

เป็นคนบอกกับตำรวจว่าทองอยู่ที่บ้าน
แล้วตำรวจไปค้นแล้วเจอทองจริง
เนี่ยหลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปว่า

เป็นผัวเมียกันจะไม่รู้เลยจริงเหรอ

และได้มีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์กับครูปอย
เปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ต้องบอกก่อนว่าไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะ
ที่ได้ฟังความในใจการเปิดใจของครูปอยเนี่ยนะคะ
คือครูปอยเองก็บอกว่า

กระแสข่าวโจมตีว่ามีส่วนรู้เห็นกับสามี

มีคลิปลงคลิปหลุดแล้วก็มีข้อความต่างเนี่ย
เธอบอกว่าตอนนี้เธอแทบไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว
ขอรวบรวมหลักฐานก่อนเธอตั้งใจจะ
ผิดกับสิ่งที่เธอถูกใส่ร้ายนะคะ ตอนนี้ครูปอยังอยู่กับคุณแม่ในจังหวัดลพบุรีและไม่พร้อมที่จะพบหน้าใครเลย แล้วก็บอกด้วยว่าที่มีกระแสข่าวมีสื่อบางสำนักโยงว่า

เอามาซื้อของแบรนด์เนมใช้ชีวิตหรูหรา

จนทำให้ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
มีปัญหาทางการเงินจนเป็นที่มาของการก่อเหตุเนี่ย

ใช้แต่ของปกติบางอย่างซื้อจากตลาดนัดด้วยซ้ำ

ไม่เคยใช้เงินของสามีเลย
เพราะเธอทำมาก่อนที่จะแต่งงานอีก

ถ้าไปถามเพื่อนสนิทไปถามคนรู้จักเธอจริง

สิ่งที่ถูกนำเสนอออกไปเนี่ย

จากไทยรัฐทีวีครับ อ่ามีอะไรหรือเปล่าคะ ฮัลโหลครับ

ครับผม ใช่ค่ะ อ๋อพอดีอยากสอบถามคุณแม่หน่อย

เนี่ย เนาะ ตอนนี้

เหรอ ค่ะ อ๋อสวัสดีครับ

ไทยรัฐทีวีนะครับ อ่าครูปอยตอนนี้ อยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เป็นไง
บ้างครับกระแสข่าวที่ที่ที่มีมาเนี่ย รู้

บ้างตอนนี้ เครียดอะค่ะ เครียดใช่ไหม รับไม่ได้ อืม แล้วเห็นว่า
ปอย อ่าลาออกหรือว่ายังไงครับ อืมพี่ก็ต้องเข้าใจเนาะสื่อ สังคมออนไลน์ ผมก็มีผลกระทบต่อการทำงาน บางครั้งภาพภาพโป๊ที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วไหนจะโจมตีอย่างอื่นอีกค่อนข้างเครียด อืม อืม อืม อืม อืม อืมอืมอืมอืม ไอ้ภาพโป๊นี่คือไม่
กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ใช่เราจะแจ้งความ

แต่ตอนนี้คืออยู่บ้านที่ไหนอะครับที่ที่ลบบุรีนี่แหละ

จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครูปอยอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหม
เพราะว่าแบบโอ้โหบางบางข่าวมันก็ไม่จริงบางข่าวมันก็จริงหาว่า
เอาเงินมาทำศัยกงศัยกรรมอะไรอย่างเงี้ยครูบอย
ไม่จริงเลยค่ะ เรื่องนั้นก็ไม่ทราบว่าที่เขาไปสัมภาษณ์มานั้นใช่เพื่อนสนิทจริงๆหรือเปล่า ถ้าเพื่อนสนิทจริงๆจะทราบดี ว่าปอยเนี่ย ทำมาก่อนที่จะคบกับพี่ก๊อฟอยู่แล้ว
ไม่ไม่ได้แบบที่จะต้องมีอ่า
มาให้กันมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
งานแต่งที่ออกไปนั่นก็เป็นทางบ้านปอยทั้งนั้นเลย
แล้วเขาบอกว่า แบบไปทำศัลยกรรมเอาเงินไปซื้อของแบรนด์เนมเป็นสาเหตุให้ผอก๊อฟต้องไปยิง
ใช้นะคะ ถ้ามาดูดีๆถามคนรู้จักได้หมดเลย
อืม แบรนด์เนมที่พูดนี่หมายถึงอะไรบ้างอะ

เราไม่ได้มีความผิดเรา อ่าก็บอกตามที่เรารู้ทุก อืม

เราก็อยากจะให้ครูปอยออกมามาพูดอะไรสักสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่า
เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เลย
มค่ะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปตอนแรกนึกว่าแม่

ว่าแม่ของครูปอยรับสายคุยไปคุยมา

เราก็เลยได้เป็นสื่อแรกนะคะที่ได้ ฟังเสียงครูปอยให้สัมภาษณ์อะ ค่ะ
ทีนี้นอกจากเราจะไปคุยกับครูปอยทางโทรศัพท์แล้วเนี่ยนะคะ
เราได้พูดคุยกับเพื่อน เป็นเพื่อนของแฟนคนแรกของครูปอยด้วย
เขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยสนิทกันมาก
เป็นแฟนที่คบหากับครูปอยเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วนะคะ
รู้จักว่ารู้จักกับครูปอยเพราะว่าเป็นแฟนของเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มรถฮาเล่เหมือนกัน
เป็นครูเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ
ช่วงนั้นก็บอกว่าเขาสนิทกับครูปอยมากเจอหน้ากันบ่อยเลย
ปอยเป็นคนน่ารักนิสัยดีพูดคุยเก่งหน้าตาสวย
ก็ไปออกทริปด้วยกันอยู่หลายครั้งไม่เคยจะมีนิสัยที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบ
พอมีข่าวออกมาเรื่องคบกับนายกอล์ฟมีข่าวเรื่องหลอกผู้ชาย
ใช้ของแบรนด์เนมเอาเงินกู้ไปทำศัลยกรรม
พอฟังแบบนี้แล้วจากที่เคยรู้จักครูปอยมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่น่าจะจริง
เนมไม่เคยเห็นครูปอยใช้เลยมีก็มีอย่างเดียวคือเสื้อที่กลุ่มฮาเล่ใส่กัน
ซึ่งครูปอยก็มีเพราะว่าแฟนเคยอยู่ในกลุ่มฮาเล่เหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างที่ถูกนำเสนอออกมาลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
เท่าที่ผมสัมผัสมานะน้องเขาก็เป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีนะฮะ
น้องปอยเป็นคนหน้าตาดีอยู่แต่ตั้งแต่คบกันแล้วนะหน้าตาดีหน้าตาสวยแล้วครับ
ก่อนที่ที่รู้จักกับน้องเขาเนี่ย น้องเขาก็เป็นคนแบบเรียบง่ายติดดินอะไรประมาณนี้นะฮะ
ในการขับช็อปเปอร์อะไรประมาณเนี้ยก็จะมีเครื่องแต่งตัวอาจจะเป็นของแบบแบรนด์เนม
นิดนึงก็คือมันเป็นเกี่ยวกับงานมอเตอร์ไซ
รอให้ครูปอยพร้อมมากกว่านี้
เหมือนที่ครูปอยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์
ว่าถ้าพร้อมกว่านี้จะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่พร้อมก็เลยให้สัมภาษณ์เอาไว้สั้นแบบนี้
ว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบจากสื่อโซเชียลที่ไปตำหนิต่อว่า
ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุของสามี

นายประสิทธิชัยเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ระหว่างการฝากขังผลัดแรกนะคะก็ต้องมีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดแหละ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้โหดเยี่ยมจริงเสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสี่คนนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าโอนคดีให้กองบังคับการปราบรามรับผิดชอบนะคะ
พนักงานสอบสวนกองปราบสอบพยานไปแล้วสิบห้าปากจากทั้งหมดสามสิบปาก
เป็นพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
คนที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ต้องหาผู้เชี่ยวชาญต่างใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ค่ะ
ถึงจะสามารถสรุปสำนวนคดีส่งตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาให้อัยการเพื่อส่งฟ้องนะคะ
ส่วนสิ่งที่ตำรวจยังไม่เจอ ก็คือ ลำกล้องปืนที่เป็นที่เก็บเสียงอะค่ะ
เก็บเสียงอะคือตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาบอกว่าไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับทองคำที่ไปชิงทรัพย์มา
โยนลงแม่น้ำในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีทองอะไม่มีแน่ๆแล้วเพราะว่าไปอยู่ที่บ้านเจอที่หลังคาโรงรถ
แต่ว่าไอ้ท่อเก็บเสียงเนี่ยตกลงแล้วมันยังอยู่ในน้ำหรือว่าหรือว่าก็ไม่ได้อยู่ในน้ำตั้งแต่ต้น
หรือว่าก็โกหกเหมือนกับโกหกเรื่องทองนึกออกมา
ก็คือยังยังตอบไม่ได้เพราะว่านายประสิทธิชัยเองก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรประเด็นนี้
ใช่มีผู้เชี่ยวชาญแอบกระซิบบอกมาว่านักข่าวช่วยกระทุ้งหน่อยว่าบอกเจ้าหน้าที่ย้อนกลับไปตรวจดูจุดที่พบทองคำอีกรอบนึงได้ไหม

ใช่เพราะว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปค้นหลังคาโรงรถใช่ไหมเจอทองคำแล้วก็จบตรงที่ทองคำไงเพราะทองคำมันเป็นหลักฐานสำคัญ
ไม่ได้หาต่อไม่รู้ว่ายังมีท่อเก็บเสียงของปืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะในน้ำไม่เจอนะคะ
หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอนะคะเอาเครื่องมือตรวจจับโลหะมาหาก็ไม่เจอ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ตัวเปื่อยแล้วอะค่ะ คือไม่เจอจริงตอนนี้ยังไม่พบแต่ตำรวจบอกว่าไม่หนักใจเพราะว่าหลักฐานอื่นๆมันก็ชัด
มันก็สามารถรองรับผลทางคดีได้อย่างชัดเจนและแน่นหนาอยู่แล้วตอนนี้รอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เรื่องของ ดี เอ็น เอ คนร้าย
ตรวจกับ ดี เอ็น เอ ที่เจอที่เสื้อผ้าหมวกไหมพรมอาวุธปืนกระสุนปืนมันจะได้แน่นค่ะหลักฐานจะได้รัดกุมพอหลักฐานครบก็จะมีการรวบรวมสำนวนต่างๆส่งให้อัยการแล้วก็สั่งฟ้องนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะจนกว่าจะมีการสั่งฟ้องแล้วก็สรุปสำนวนคดีนะคะ